ทีนี้คุณผู้ชมค่ะมาดูเรื่องของโชคลาภกันหน่อยนะ
อันนี้เนี่ยคือขาดไม่ได้เลยวันนี้วันที่สิบสี่

สิบห้า และ สิบหก แป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะ

ใช่ แล้วคุณดูนะที่เราจะพาไปโอ้โหจัดพิธียิ่งใหญ่แบบนี้นะคะอาสมฤาษีเนรธาตุพุทธคุณค่ะอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะคึกคักไปด้วยนักเสี่ยงโชคที่พากันไปไหว้ขอพรแล้วก็ขอโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่นตลอดทั้งวันแบบ อ่า
นี้ค่ะนี่คุณโฟกัสไปที่ผู้หญิงใส่ชุดกี่เผาสีแดงนะคะ

นะฮะ ผู้ช่วยเจ้าของร้านแหนมเนืองเขานำเครื่องเส้นไหว้ไปแก้บนพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธแล้วก็กุมารเจ้าสัวเฮง

แก้บนอยู่นั้นจู่เจ๊ดาก็เกิดอาการแปลกค่ะ
คล้ายกับถูกฝังร่างลุกขึ้นยืนพร้อมกับตะโกนเสียงดังแล้วก็นำมือมาประสานกันไว้เหนือศีรษะแบบนี้แบบนี้แบบนี้
สายไปสายมาไร่รำคล้ายกับพญานาคเข้าประทับร่างอันนี้ชาวบ้านบอกนะคะ
จนทำให้นักเสี่ยงโชคตกใจ
คุณผู้ชมอยากให้ดูบรรยากาศช่วงนี้เต็มอีกครั้งหนึ่งค่ะ

นักเสี่ยงโชคก็พากันไปนะคะไปดูว่าท่านเนี่ย
คือเจดาเนี่ยทำมือทำไม้เป็นเลขอะไร
แล้วก็พาไปส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์ฤษีเนรงวดนี้นะคะ

เลขโสรสารตะก็จับคู่กันแบบนั้นชัดนะคะ
ส่วนก้านทูบมงคลเจ้าสัวเหงก็มีให้เห็นแบบจะด้วยนะคะ

ใครชอบเลขไหนอะไรอย่างไรก็ลองดูกันเอาเอง
แล้วจะบอกว่าดวงใครดวงมันนะจ๊ะไม่มีการันตีนะจ๊ะ ใช่ครับ

ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแสงธรรมส่องใจอำเภอนาดีครับ
สิ่งที่ดึงดูดชาวบ้านกับนักเสี่ยงโชคไปคือเรือตะเคียนเก่าแก่อายุนับร้อยปีชาวบ้านเชื่อกันว่ามีแม่ตะเคียนสิงสถิตอยู่ชื่อว่าแม่
นางผมหอมนะฮะชาวบ้านก็เอาแป้งฝุ่นเนี่ยไปโรยเพื่อส่องหาเลขเด็ดกันนะครับ
งวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ซึ่งก็ไม่ผิดหวัง
โรยไปโรยมาเห็นตัวเลขโผล่มาพอดี ตืดตืดตืด อืม
สามตัวเนี่ยคุณผู้ชมดูเอาเขาบอกตรงนี้แหละเขาเห็นครับ
นะฮะเชื่อกันเลยว่าเจ้าแม่ตะเคียนนางผมหอมเนี่ยนะฮะ
จะมาให้โชคนี่นี่นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนะฮะ
ขณะที่ชาวบ้านเขาตาดีสังเกตเห็นนอกจากตรงนี้แล้วก็จะมีก้านทูบ
ซึ่งอยู่ในศาลเพียงตาด้วยนะพร้อมบอกอีกว่า
คนดวงดีได้โชคลาภมาแล้วจากที่นี่ถึงสิบเจ็ดงวดด้วยกันอ่า
โอ้โหชัดขนาดนี้นะฮะ ครับไปต่อกันที่วัดหลวงพ่อผอมครับ
หรือว่าวัดโพธารามอำเภอสวรรค์ขออภัยครับ
อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาธฮะ บรรยากาศคึกคักเป็นพิเศษครับ
มีคณะกลองยาวนะครับถูกจ้างมาแสดงแก้บนแม่ตะเคียนทองสันล่า
เรือไม้สักอายุกว่าห้าร้อยปีลำนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ
จากการสอบถามชาวบ้านเล่าบอกว่ามีคนโชคดีถูกรางวัลใหญ่หลายคนรวมๆแล้วนะคุณผู้ชมครับ
คนที่ถูกรางวัลเนี่ยถ้าคิดเป็นเงินรางวัลนะหลายล้านบาท
ทั้งงวดที่แล้วแล้วก็งวดที่ผ่านมาครับรวมกันเนี่ยเกินยี่สิบงวด
จึงนำเครื่องเส้นไหว้มาแก้บนกันอย่างต่อเนื่องครับส่วนในงวดนี้มีชาวบ้านเห็นเลข
มันโผล่อยู่มาตรงไม้พายของเรือแม่ตะเคียนด้วยครับเอาคุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะฮะ
ไม่รู้จะเห็นแค่ไหนนะคนที่เขาเห็นเนี่ยเขาบอกว่า
เขาขนลุกกันไปตามตามกันเลยนะครับคุณผู้ชมฮะ ไหนฮะ
นี่ไง ขนลุกสู้เลยนะคะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง เออเออเออ
มันก็ขึ้นนะ ฮะ เออนั่นแหละนั่นแหละ เขามองออกใช่ไหม อ่า
ค่ะไปทางภาคเหนือกันหน่อยนะคะวัดศรีบุญชุ่มอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาค่ะ
กลุ่มชาวบ้านชวนกันไปไหว้ขอพรพระเจ้าทันใจพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่บนศาลา
พร้อมกับขอโชคขอลาบจากรูปปั้นพ่อปู่พญานคราช
แล้วก็มีการเสี่ยงทายเลขเด็ดกันด้วยนะคะด้วยการตักไข่พญานาคแบบนี้ค่ะ
ไข่พญานาคจะเป็นพลาสติกลูกกลมคล้ายกับไข่ไก่
ข้างในจะบรรจุเศษกระดาษที่เขียนตัวเลขศูนย์ถึงเก้าไว้
ใช้สวิงตักไข่แล้วก็เสี่ยงทายด้วยเลขสองตัวสามตัวว่ากันไปนะคะ
แล้วก็เตรียมนำตัวเลขที่ตักขึ้นมาได้เนี่ย
ไปลุ้นรางวัลใหญ่ในงวดที่จะถึงนี้
ที่ผ่านมาเห็นบอกว่าตรงนี้มีคนมาเสี่ยงทายแบบนี้
แล้วก็โชคดีไปตามตามกันเลยนะจ๊ะ ครับอะพากันต่อครับไปไหว้ขอพรจากไอ้ไข่โคตรเศรษฐีได้ดัง
มะกงครับอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ชาวบ้านก็ไปขอพรจากไอ้ไข่โคตรเศรษฐีนี่แหละ นะฮะ
ที่คนอันเชิญมาไว้ที่นี่นะตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนของปีที่แล้ว
แล้วก็มีคนไปกระซิบขอพรกันเยอะแยะมากมายนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าคนส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยจะประสบโชคสมหวังในทุกเรื่องที่มาขอนะ
หลายเดือนก่อนมีชาวบ้านหลายคนถูกลอตเตอรี่กันไปจำนวนมาก
มีคนหนึ่งถูกรวมแล้วแปดใบรับทรัพย์ไปหลายหมื่นครับ
ก็เลยเอาเงินย้อนกลับมาทำบุญเพื่อสมทบทุนในการสร้างวิหารไปแล้วด้วยเหมือนกัน
และครั้งนี้ชาวบ้านก็ไปอีกเช่นเคยนะครับ
ที่บรรยากาศภายในวัดศรีทรงธรรมอำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานีครับ
มีชาวบ้านแวะเวียนไปขอโชคลาภจากรูปหล่อไอ้ไข่รุ่นบันดาลทรัพย์
ที่ลูกศิษย์เนี่ยนำมาถวายวัดนะครับ
โดยนำมาจากวัดเจดีไอ้ไข่นครศรีธรรมราชเลยนะครับ
เพื่อพี่น้องชาวอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียงได้มาไหว้ขอพรกัน
ไม่ต้องไปไกลถึงนครศรีธรรมราช
แล้วก็ในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ
ชาวบ้านเนี่ยนะไปจุดประทัดเสี่ยงทายขอเลขกันนะฮะ
แล้วก็นำเลขปลายประทัดเนี่ยไปแขวนไว้กับรูปหล่อไอ้ไข่
เพื่อให้คนที่ชอบเสี่ยงโชคเนี่ยเอาไปหาซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงดวงกันด้วยนะฮะ
นอกจากนี้เนี่ยนะครับพระอาจารย์มหานนทพรท่านเจ้าอาวาสยังอธิษฐานจิตขอพรขอโชคลาภ
ทั้งจุดทูปเสี่ยงทายได้เลขก้านทูบชาวบ้านก็เอาไปเสี่ยงดวงกันต่อไปครับ
ปิดท้ายตรงนี้กันหน่อยนะคะที่วัดใหม่โคกมรุมอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองค่ะ
นักเสี่ยงโชคแวะไปตามหาเจ้าโทนคุณจำเจ้าโทนได้ไหมนี่
แผงขายลอตเตอรี่อุ้มไปค่ะ
ให้เจ้าโทนทำอะไรอะไปเหยียบเสี่ยงทายตัวเลขกันหน่อยนะคะ
งวดนี้แล้วคุณเดาสิว่าเจ้าโทนเหยียบเลขอันไหน
เลขอะไร ลอตเตอรี่ที่ลงท้ายด้วยเลขห้าศูนย์แปดคุณ แฟนคลับบางรายนะคะ อันไหนล่ะ อ๋อ
ยังให้เจ้าโทนเนี่ยคือคาบมาด้วยนะฮะงวดที่ผ่านมาเนี่ยใครที่ได้โชคได้ลาบ
ก็จะซื้ออาหารไปฝากเจ้าโทนด้วยนะคะพร้อมทั้งให้เจ้าโทนเนี่ยเสี่ยงทายตัวเลข
หวังที่จะรวยในงวดที่ใกล้จะถึงสิบหกกุมภาพันธ์นี้นะคะ
โทนเนี่ยเป็นแมวเพศผู้ตัวขนาดใหญ่สีดำขาวอายุสักประมาณสี่ปี
ติดอยู่ในโพรงต้นตะเคียนแม่ย่าสร้อยสุวรรณ
แล้วก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นเจ้าโทนตัวนี้ก็กลายเป็นแมวเซเลป
ขวัญใจชาวบ้านพอบอกใบ้เลขเด็ดให้กับชาวบ้านถูกรางวัล
หลายคนก็ยิ่งรักเจ้าโทนเข้าไปอีกนะคะ
ภายในวัดนี้ค่ะคุณผู้ชมยังมีพ่อปู่แม่ย่าตะเคียนทองมากถึงห้าสิบต้น
ให้ชาวบ้านได้ไปไหว้แล้วก็ขอโชคขอลาบขอพรกันด้วยนะคะ

คนเอาของไปให้กินเยอะนะครับเอาผมพาไปต่อที่มรยองคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหม
เคยมีข่าวว่าสารพระเจ้าตากศิลป์ที่วัดเขาโกรกตะแบกเนี่ยถูกเพลิงไหม้
ก็คาดว่าเป็นเจ้ามือสลากินรวบที่บอกว่าโอ้ยคนไปขอถูกเยอะก็เลยเผาซะเลย
ล่าสุดเนี่ยชาวบ้านกว่าหนึ่งร้อยคนร่วมกันทำพิธีบวงสวงศาลใหม่
ของสมเด็จพระเจ้าตักศิลปเขาโกรกตะแบกอำเภอบ้านฉางที่มรยองครับ
หลังจากที่ถูกเผาไปก็มีการลงขันกันบรุณาขึ้นมาใหม่
พร้อมอันเชิญองค์สมเด็จพระเจ้าตากนะฮะที่มีขนาดหน้าตักกว้าง สิบหก นิ้ว
ทรงนั่งบันลังในมือถือพระแสงดาบ
ชาวบ้านถึงเลิกเมื่อวานนี้วันตรุษจีนนะครับทำพิธีบวงสวง
แล้วก็มีพิธีพรามพิธีสงฆ์ท่ามกลางชาวบ้านที่ศรัทธาก็ไปเยอะนะฮะ
ขณะเดียวกันเขาบอกว่าเกิดปรากฏการณ์ท้องฟ้าบดบังแสงอาทิตย์
แล้วเกิดเป็นลำแสงพุ่งลงมาครับ
ฟ้ามามืดครึ้มลมพัดแรงลำแสงพุ่งลงมา
ชาวบ้านบอกอัศจรรย์ใจเหลือเกินนะฮะไปติดตามบรรยากาศช่วงนี้หน่อยฮะ
จุดประทัดหนึ่งหมื่นนัดเสร็จก็นี่แหละไม่พลาดเอาเลขปลายประทัดมาดู